เด็กทั้งนั้นนะครับที่ต้องคลี่คลายคดีกัน
เอาเรื่องของน้องชมพู่ก่อนนะครับ
เด็กหญิงวัยสามขวบที่หายไปจากบ้านที่มุกดาหารเนี่ยสิบเอ็ดพฤษภาคม
วันนี้เท่ากับว่าประมาณสิบวันสิบเอ็ดวันแล้ว
ตำรวจยังลงพื้นที่ไปคลี่คลายคดีอยู่นะครับ
ว่าตกลงแล้วใครพาเด็กไปจากบ้านแล้วทำร้ายจนเด็กเสียชีวิต ค่ะ
นี่คือภาพของชุดสืบสวนในวันนี้นะครับยังอยู่เต็มพื้นที่
ในพื้นที่หมู่สองบ้านกกอกตำบลกกตูม
อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร ใช่ค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาสรุปนะคะ
ว่าเหตุการณ์นี้หลักฐานสำคัญที่ตำรวจนำไปตรวจพิสูจน์หา ดี เอ็น เอ
เพื่อนำมาเป็นหลักฐานในการจับตัวคนร้ายล่าสุดจนถึงณ
ตอนนี้มีหลักฐานสำคัญอะไรบ้าง ใช่ครับเพราะว่าโอ้โหจะว่าไปแล้วเนี่ย
มันดูลึกลับซับซ้อนไปหมดนะว่าใครนะที่จับเด็กไป
แล้วก็ทำร้ายจนเสียชีวิตหรือมันจะเกิดอะไรขึ้นกันแน่
เนี่ยฮะตำรวจยังลงพื้นที่คลี่คลายคดีแบบนี้ทุกวันนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าครับที่สพกกตูม

ทหารจากกองกำลังสุรสักมนตรีด้วยหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ยี่สิบสองด้วย
มาประชุมวางแผนกันในการค้นหาหลักฐานเพิ่มเติม
หรือว่าไปสอบสวนผู้ต้องสงสัย
หรือไปสอบถามสอบปากคำชาวบ้านในหมู่บ้านเพิ่มเติม
เพื่อที่จะหาพยานหลักฐานแล้วก็ตีวงให้แคบขึ้น
เกี่ยวกับการติดตามตัวคนร้าย วันนี้ชุดสืบสวนแบ่งหน้าที่ในการหาข้อมูลหลักฐานนะครับอย่างเช่น
กำลังไปหาหลักฐานบนภูเขาเพิ่มเติมนะฮะจุดที่พบศพน้องนะครับ
ภูเหล็กไฟเนื่องจากเชื่อว่าคนร้ายน่าจะต้องทิ้งเสื้อกล้าม
ของน้องชมพู่ที่เป็นหลักฐานสำคัญเอาไว้เพราะเจ้าหน้าที่ยัง
มั่นใจว่าเสื้อกล้ามของน้องชมพู่ที่ยังหาไม่เจอเนี่ยน่าจะต้องมี ดี เอ็น เอ ของคนร้ายหลงเหลืออยู่นะฮะถึงเอาไปซ่อนแบบหาไม่เจอเลยนะครับ
มีอีกชุดหนึ่งนะครับที่จะไปตามบ้านของชาวบ้านแต่ละหลังเพื่อไปสอบปากคำชาวบ้านให้ได้มากที่สุด
เผื่อจะมีใครเห็นสิ่งผิดสังเกตหรือว่าพบสิ่งพิรุษต้องสงสัย
หรือจะไปเจอพิรุธแบบไหนอะไรยังไงนะก็จะไปสอบปากคำอย่างละเอียดนะครับ
แล้วก็ถ้าเจอบุคคลต้องสงสัยเนี่ยก็แน่นอนว่าต้องมีการเก็บตัวอย่างเรื่องของ ดี เอ็น เอ ต่างนะฮะ
เพื่อที่จะเอาไว้เป็นหลักฐานด้วย ถ้ามีบ้านไหนต้องสงสัยอะไรยังไง
ก็จะมีการตรวจค้นเพิ่มเติมด้วยนะครับหากเชื่อว่าเป็นผู้ต้องสงสัย
พลตมตรีอักขพงศ์พิมลสิริผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดมุกดาหาร
ให้ข้อมูลว่าการรวบรวมหลักฐานต่างนั้น ชุดสืบสวนยังเดินหน้าต่อไป
ควบคู่กับการรอผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ ซึ่งสิ่งที่ตำรวจต้องการมากที่สุดตอนนี้
ก็คือหาเสื้อผ้าของน้องชมพู่ที่ยังหลงเหลืออยู่ให้เจอนะฮะก็คือเสื้อกล้าม
เนื่องจาก การตรวจดีเอนเอที่กางเกงของน้องที่พบใกล้จุดพบศพเนี่ย
ไม่เจอดีเอนเอของคนอื่นปะปนอยู่นะฮะที่กางเกงของเด็กเนี่ยยังไม่เจอ
ก็หวังว่าที่เสื้อกล้ามของน้องชมพู่ที่หากันอยู่น่าจะมีร่องรอยของคนร้ายอยู่บ้าง
และคนร้ายคงต้องเอาไปซ่อนไว้ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง
แล้วคงต้องมีหลักฐานสำคัญบางอย่างที่เกิดขึ้นแหละครับไม่อย่างนั้นไม่ไปซ่อนแบบมิดชิดขนาดนี้
นี่ฮะสุนัขตำรวจสามตัว ที่ฝึกด้านการดมกลิ่นมาอย่างดีเลยเนี่ยฮะมาตั้งแต่เมื่อวาน นะ
วันนี้ก็ยังอยู่ในพื้นที่ หลักฐานที่เจอก็คือรถแบ็คโฮของเล่นนะครับ
ที่เจอมาแล้วก็เก็บเอาไว้แล้วเนี่ยนะครับเป็นรถที่มีเพื่อนรุ่นเดียวกัน
เป็นเพื่อนบ้านมาเล่นเอาไว้แล้วก็วางทิ้งไว้ที่บ้าน
ที่น้องจะหายตัวไปในวันรุ่งขึ้น
คาดว่าคนร้ายอาจจะใช้เป็นสิ่งที่หยิบมาหลอกล่อให้น้องชมพู่ตามไปด้วยเนี่ยนะครับ
หรือน้องอาจจะหยิบติดมือไปในช่วงที่มีคนพาไปเนี่ย
ไปเจอตกอยู่ในโขดหินห่างจากจุดพบศพน้องชมพู่ที่ภูเหล็กไฟสองร้อยเมตรนะครับ
ทีนี้มันมีประเด็นเรื่องของชุดลายพรางนะฮะชุดหนึ่ง
ที่ไปเจออยู่แถวจุดที่พบศพน้องชมพู่นั่นแหละนะ
ระแวกระแวกจุดที่เจอรถแบ็คโฮเจอกางเกงเจอรองเท้าแตะ

ชุดลายพรางชุดนี้นะฮะ

มีลักษณะเหมือนกับถูกเผาไหม้ด้วยนะครับ

แล้วลักษณะเหมือนกับตะไคร่ขึ้นแล้ว
คือมันนานเกินไปเกินกว่าระยะเวลาที่น้องถูกพาตัวไปจากบ้าน

อาจจะแบบถูกวางทิ้งไว้นานแล้วแบบเนี้ย
จนตะไคร่ขึ้นอะ แม้จะมีร่องรอยเผาก็ตามอะ อ๋อนี่ไง
แต่ว่าตะไคร่มันขึ้นแล้วนะครับ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดมุกดาหาร

หรือว่าตั้งสมมติฐานที่ชัดเจนได้ว่า
เกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่และคนร้ายคือใคร
ส่วนผู้ต้องสงสัยที่ตำรวจเรียกมาสอบปากคำ
หรือว่าพื้นที่ไปหรือว่ามีพิรุษนะครับ ซึ่งได้ให้ตำรวจคอยสังเกตพฤติกรรมของแต่ละคนเอาไว้
สุดท้ายเชื่อว่าตำรวจจะสามารถจับกลุ่มคนร้ายตัวจริงได้อย่างแน่นอน
แต่อาจต้องใช้เวลาในการหาหลักฐานบ้าง
ซึ่งตอนนี้นะครับผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดมุกดาหารยังเชื่อมั่นว่า
ทุกคดีอาชญากรรม ไม่มีคนร้ายคนไหนที่ไม่ทิ้งหลักฐานเอาไว้ ก็น่าจะมีร่องรอยไงเพราะว่าถ้ามันไม่ ถ้ามันไม่มีอะไรมันก็น่าจะอยู่ตกอยู่แถวๆนั้นในในที่เราเจอเสื้อเจอไอ้เจอกางเกงเจอรองเท้าเจอศพ ทีนี้พอมันไม่เจอเนี่ยก็เลยคาดหวังว่าในเสื้อมันคงจะมีหลักฐานอื่นมัน ถ้ามีคนร้าย
ทำไมถึงต้องเอาไปซ่อนหรือเอาไปทำลาย เมื่อวานที่พบแบบเสื้อลายพรางอันนี้มันมันโยงมาเกี่ยวกันไหมครับ
คือบางทีเนี่ยการการที่เราเดินไปอะไรไปแล้วเนี่ยเหมือนมันมันอ่านบางอย่างมันเข้ามาเนี่ยบางทีมันก็เกี่ยวหรือไม่ไม่เกี่ยวกับคดีเลยไม่มีอะไรที่ทำมาแล้วไม่มีทิ้งหลักฐานไว้อะต้องมี นะฮะมีอะมีต้องมีแต่ว่าเพียงแต่ว่าวันยัง วันนั้นอาจจะต้องใช้เวลาหรือใช้เทคนิคหรือใช้ความขยันอะไรต่างๆ
บางเรื่องต้องใช้ความขยันบางเรื่องต้องใช้เครื่องมือ
บางเรื่องต้องใช้เทคโนโลยี บางเรื่องต้องใช้ นิติวิทยาศาสตร์

นี่ฮะนี่เป็นข้อมูลความคืบหน้าคดีจากทางตำรวจเลยนะฮะ

ถ้าเกิดจะดูเรื่องของการลงพื้นที่ในวันนี้ของเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ระดมกำลังกันลงพื้นที่บ้านกกอกเนี่ยนะฮะเพื่อจะหาหลักฐานต่างในคดีของน้องชมพู่
วันนี้ชุดทำงานทั้งหมดนะฮะทั้งตำรวจทหารหรือว่าฝ่ายปกครองแบ่งเป็นสี่ชุดด้วยกัน
ชุดแรกเป็นชุดของพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
นำชุดสืบสวน ทั้งจากกองบัญชาการตำรวจนครบาลชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
มาร่วมคลี่คลายคดีโดยชุดนี้ มุ่งเน้นการใช้เทคโนโลยีทางอากาศ
ในการสืบสวนหาตัวคนร้าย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
ภูทรจังหวัดมุกนาหารนำโดยพลตมตรีอักขพงศ์พิมลสุริ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดมุกดาหาร
ชุดนี้จะมุ่งเน้นเรื่องการเดินเท้าหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม
รวมทั้งแฝงตัวในหมู่บ้านเพื่อหาข่าวด้วย นี่นะฮะ อืม
อีกชุดหนึ่งครับชุดที่สี่เป็นชุดของฝ่ายปกครองกับทหารพราน
นี้เป็นหน่วยคอยสนับสนุนในภารกิจการเข้าหมู่บ้านและการข่าว
ที่จะหาตัวผู้ต้องสงสัยกลุ่มต่างจะเห็นว่าครอบคลุมทุกชุดเลยนะฮะ
หลายจุดเอาให้ครอบคลุมที่สุดนะครับ
ตอนนี้นอกจากการค้นหาเสื้อกล้ามของน้องชมพู่ที่ใส่ในวันหายตัวไปแล้วนะครับ
ซึ่งแน่นอนว่าก็จะสแกนพื้นที่บนภูเหล็กไฟจุดที่พบศพนั่นแหละนะ

สิ่งที่ทำควบคู่ไปด้วยนะครับ
ตามรายงานจากชุดสืบสวนที่เราได้มาก็คือ
สะกดรอยตามผู้ต้องสงสัยนะ
แล้วก็การเชิญมาสอบปากคำเชิญมาสักถาม
เพื่อดูพฤติกรรมดูท่าทีดูความเปลี่ยนแปลง
หรือจะใช้มาตรการในการกดดันส่งคนไปเฝ้า
คอยดูทุกวันแบบเนี้ยซึ่งตำรวจเชื่อว่าการกดดันลักษณะแบบนี้
ก็อาจจะทำให้เห็นพฤติกรรมอะไรบางสิ่งบางอย่าง
หรือว่าคนร้ายถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าไหวตัวมากอาจจะถึงขั้นหนีออกนอกพื้นที่อะไรแบบนี้
แต่ข้อมูลวันนี้ก็คือยังอยู่ในพื้นที่หมดนะฮะสำหรับผู้ต้องสงสัยที่เจ้าหน้าที่จับตาอยู่
มีรายงานว่าพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เพื่อติดตามความคืบหน้าคดีนะครับ
แล้วก็สั่งการให้ชุดศูนย์ปฏิบัติการอาสาสมัครตำรวจ

เพื่อรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็สอบปากคำคนที่รู้จัก
และไม่เคยรู้จักกับน้องชมพู่ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย
ไปกว่าหนึ่งร้อยคนแล้วตอนนี้

ตอนนี้ไม่ได้มุ่งเน้นแค่ประเด็นเรื่องการอนาจารย์เด็ก

แต่จะดูทุกเหตุผลที่จะเป็นสาเหตุที่พาเด็กไปและทำร้ายเด็กจนตายได้
เอามาประกอบสำนวนการสอบสวนสืบสวนหาตัวคนร้ายด้วยนะฮะ ค่ะ คือณตอนนี้ได้อ่านข้อความการแสดงความคิด
ของคุณผู้ชมที่ติดตามข่าวนะทั้งทาง เฟซบุ๊ก ทั้งทาง ยูทูบ ของไทยรัฐเนี่ยคุณผู้ชมบอกเลยว่าคืออยากจะเห็นหน้าคนร้าย ที่ก่อเหตุแบบนี้นะคะ ครับ อืม
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็เลยสรุปจากหลักฐานทั้งหมดที่มีในคดีนี้ณตอนนี้นะคะ
แต่จะขอสรุปเฉพาะหลักฐานที่ทางเจ้าหน้าที่ให้น้ำหนักว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับคดี
แล้วก็จะมาสรุปเพื่อวิเคราะห์เส้นทางที่คนร้ายน่าจะเดินผ่าน
ก็คือจะเป็นเส้นทางจากบ้านของน้องชมพู่ไปจนถึงจุดที่พบศพน้องชมพู่
หลักหลักมีอยู่สี่เส้นทางครับทีมข่าวของเราสำรวจให้หมดเลยว่ามันจะเป็นไปได้
ในเส้นทางไหนยังไงบ้างคุณผู้ชมมาช่วยวิเคราะห์ไปพร้อมกันกับทีมข่าวของเรานะคะ
มาดูหลักฐานกันก่อนสรุปหลักฐานสำคัญณตอนนี้นะคะ
ก็คือจากจุดที่พบศพน้องชมพู่อะค่ะบนภูเหล็กไฟมีรองเท้าค่ะ
รองเท้าวางอยู่ใต้โขดหินเป็นหินที่ไม่ใหญ่มากนะคะ
ห่างจากศพประมาณสิบห้าเมตรจากรองเท้า
ไปถึงกางเกงน้องชมพู่ที่ไปเจออยู่ใต้ซอกหินใหญ่
ห่างกันประมาณห้าถึงหกเมตรค่ะคือไม่ไกลกันมากนะคะ
ระหว่างจุดที่เจอรองเท้ากับกางเกงของน้องชมพู่
แต่ถ้าจากจุดที่พบศพไปถึงกางเกงน้องชมพู่ที่เจออยู่ใต้ซอกหินขนาดใหญ่
ห่างกันประมาณสิบห้าเมตรค่ะ นี่นะคะ
ส่วนรถแบ็คโฮของเล่นเด็กหลักฐานใหม่ที่เพิ่งพบเมื่อ ยี่สิบสอง พฤษภาคม
อยู่ห่างออกไปอีกกว่าสองร้อยเมตรเลยนะคะ ครับ
ซึ่งจะอยู่ด้านล่างลงมาอีกตามแผนผังแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
จุดที่พบศพจุดที่พบกางเกงจุดที่พบรองเท้า
จุดที่พบรถแบ็คโฮรถของเล่นนะคะระยะทางห่างกันเป็นแบบนี้
ทีมข่าวของเราลองวัดพิกัดค่ะ จุดที่พบรถแบ็คโฮนะคะ
วัดจากบ้านน้องชมพู่ไปจนถึงจุดที่พบรถแบ็คโฮที่เป็นรถเด็กเล่น
ห่างกันประมาณหนึ่งกิโลนะคะ
แต่ถ้าระยะทางจริงถ้าเดินจริงอะค่ะอาจจะหนึ่งกิโลถึงหนึ่งกิโลครึ่ง ครับ
นักข่าวของเราเคยลองเดินวัดระยะทางจริง
จากบ้านของน้องชมพู่ไปจนถึงจุดที่พบศพน้องชมพู่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตรนะคะ
เพราะว่าตอนที่เดินเนี่ยมันจะมีทางขึ้นทางลงทางคดเคี้ยว
มันจะไม่ได้ตัดแบบตรงเป๊ะไปเลยหนึ่งกิโล
ด้วยสภาพความป่าความอะไรนะคะ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราตั้งข้อสังเกตว่า รถแบ็คโฮของเล่นเด็กอะค่ะ
ไปอยู่บนภูเหล็กไฟห่างจากบ้านของน้องชมพู่เป็นกิโลนะคะกิโลกว่า
ทีมข่าวได้ข้อมูลยืนยันจากเจ้าของรถแบ็คโฮว่าเป็นเพื่อนบ้านของน้องชมพู่
ชื่อน้องอาชิเด็กชายวัยสามขวบบ้านอยู่ห่างกันกับบ้านของน้องชมพู่ประมาณร้อยเมตร
ตำรวจนำรูปไปให้ทางครอบครัวดูก็ยืนยันเรียบร้อยแล้วว่า
แบ็คโฮอันนี้เป็นของน้องอาชิจริง
ก่อนที่น้องชมพู่จะหายตัวไปหนึ่งวัน
น้องอาชิเอารถแบ็คโฮของเล่นคันนี้
ไปเล่นกับน้องชมพู่ที่บ้านน้องชมพู่
นั่นก็คือวันที่สิบพฤษภาคม
ก็คือก่อนวันที่น้องชมพู่หายไปในวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม

ดำรถอะไรเนี่ยค่ะครับ
แม่ของน้องอาชิเอารถแบ็คโฮลกับรถดำไปเล่นกับน้องชมพู่ที่บ้านน้องชมพู่นะคะ
ประมาณเก้าโมงถึงสิบโมงเช้า
น้องเขาเล่นกันแบบนี้เป็นปกติทุกวัน
เด็กทั้งสองคนสนิทกันอายุใกล้เคียงกัน
น้องชมพู่เกิดก่อนน้องอาชิแค่ยี่สิบสองวัน
พอเขาเล่นของเล่นกันเสร็จนะคะแม่ของน้องอาชิพากลับไปที่บ้าน
รถแบ็คโฮลเอาไว้เอากลับไปแค่รถดำที่เป็นรถของเล่นคันเดียว
มันนึกขึ้นได้ว่าอ้าวรถแบ็คโฮลไม่อยู่ก็คือวันที่น้องชมพู่หายตัวไปแล้ว
แล้วตำรวจไปเจออยู่บนเขาห่างจากจุดที่พบศพน้องชมพู่สองร้อยเมตรนะคะ
ไปฟังเสียงยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะคะจากครอบครัวของน้องอาชิและน้องอาชิค่ะ

เห็นผมผมเห็นว่าเพิ่งเอาไปเล่นครั้งล่าสุดก่อนที่น้องจะหายตัวไปครับ

วันที่น้องหายวันที่สิบเอ็ดใช่ไหม

อาชีเอาไปวันที่สิบครับเอาแม่โคอันนี้ไปพร้อมกับรถ
รถดำรถกระบะเอ้ยรถบรรทุกอีกคันหนึ่งอะอืม
ไปสองคัน แล้วก็เอาไปเล่นนู่นแล้วก็ไม่เอามา
พอเกิดเหตุก็ไม่เห็นคันนี้เลยดูดีดีใช่ไหมโคอาชีไหม
ใช่ ใช่ใช่ไหม เอาไปเล่นไหนตอนนั้นน่ะ
เล่นกับใคร เล่นกับตู้ อืมสรุปแบบนี้นะคะว่าณตอนนี้หลักฐานสำคัญที่มีน้ำหนัก
พบใกล้ใกล้กับจุดที่พบศพน้องชมพู่ก็คือรองเท้าของน้องชมพู่กางเกงของน้อง
รวมถึงรถแบ็คโฮที่เป็นรถเด็กเล่นนะคะยังไม่เจอเสื้อของน้องชมพู่
ทีนี้ค่ะมาวิเคราะห์เส้นทางกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะทีมข่าวของเราวิเคราะห์เอาไว้สี่เส้นทาง
จากบ้านของน้องชมพู่ที่สามารถเดินขึ้นไปที่ภูเหล็กไฟ
นี่นะคะสี่เส้นทางแบบนี้ค่อยไล่ดูเส้นทางแรกก็คือจะต้องเดินตัดไร่มัน
อันนี้จะเร็วแต่จะเป็นที่จับตามองเพราะว่ามันยังขึ้นไม่สูงอะค่ะ
มันสัมปะหลังแล้วเดินยากด้วยเนี่ยจุดแรกแบบนี้นะคะ
เส้นทางแรก เส้นทางที่สองค่ะต้องเดินเข้าป่า
ข้างไร่มันเดินไปเรื่อยจนถึงตีนเขา
เส้นทางนี้รับตาคนค่ะแต่ป่ารกมากนะคะ
ถ้าจะเดินเส้นทางตรงนี้อาจจะเดินยากครับ
เส้นทางที่สาม เดินไปตามถนนคอนกรีต
เข้าสวนยางพาราก็จะไปถึงตีนเขาเส้นทางนี้สะดวก
ชาวบ้านที่ไปหาของป่าก็ผ่านตรงนี้ค่ะผ่านเส้นทางนี้ตลอด
แต่จะผ่านบ้านหนึ่งหลังที่เราเคยไปคุยกับเจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้านนะคะที่คุณยายบอกว่าถ้าใครผ่านบ้านยายเนี่ย
ต้องรู้เพราะมีหมาหมาต้องเห่าแน่แน่ทีมข่าวของเรา
คุณนฤทธิ์ลองเดินผ่านหมาเห่าจริงเพราะคุณนฤทธิเป็นคนแปลกหน้าไง
เดี๋ยวลองไปดูนะคะว่าถ้าเดินผ่านเส้นทางตรงนี้

นี่ไงคะ เพราะฉะนั้นเส้นนี้ถ้ามีคนแปลกหน้าพาน้องชมพู่มาเนี่ย
หมาน่าจะต้องเห่า ต้องมีคนในบ้านมองมาบ้างแหละว่าสุนัขมันเห่าเห่าใครอะไรยังไง
เพราะมีบ้านอยู่หลังหนึ่งตรงนี้นะคะส่วนเส้นทางสุดท้ายเส้นทางที่สี่
อาจจะเป็นไปได้ว่าคนร้ายขับรถมาอุ้มน้องชมพู่ขึ้นรถแล้วขับออกไป
ค่อยไปหาทางขึ้นภูเขาจากเส้นทางอื่นนี่ค่ะครับดังนั้นนะคะจากการวิเคราะห์ของชาวบ้านและตำรวจเบื้องต้น
เป็นไปได้สูงว่าคนร้ายอาจจะใช้เส้นทางที่สองในการขึ้นภูเหล็กไฟค่ะ
ก็คือเดินเข้าป่าข้างไร่มันสัมปะหลังเดินไปเรื่อยจนถึงตีนเขา
ซึ่งเส้นทางที่สองอันนี้มันลับตาคนที่สุด
แต่มันจะเป็นป่าค่อนข้างรกคาดว่าจะเป็นเส้นทางนี้นะคะครับ
ทีนี้ค่ะพอมาพบหลักฐานอีกชิ้นหนึ่ง
ก็คือรถแบ็คโฮของเล่นที่พบล่าสุดเมื่อยี่สิบสองพฤษภาคม
พอรู้จุดที่พบเนี่ย
ว่าคนร้ายอาจจะเดินไปแล้วพักไปเรื่อย
อาจจะมีการวางเด็กลงหรือค่อยค่อยวางสิ่งของที่ติดตัวมา ครับ
ทำให้เจ้าหน้าที่ก็จะนำพิกัดเหล่านี้ค่ะไปวิเคราะห์เส้นทางของคนร้ายด้วยนะคะ
อืมเบื้องต้นยังไม่หลุดจากการวิเคราะห์เดิมนะคะ
ว่าคนร้ายใช้เส้นทางที่สองเดินเข้าป่าข้างไร่มันสัมปะหลัง
แต่ก็เนี่ยมันจะมีค่อยจุดพิกัดทีละจุดทีละจุดที่มันเป็นจิ๊กซอร์ ครับ
ต่อกันไปได้เรื่อยเรื่อย อืม แต่ทั้งสี่เส้นทางนี้เนี่ย
จนมาถึงจุดภูเหล็กไฟที่พบศพน้องชมพู่เนี่ยนะ
จากบ้านแล้วก็มาถึงภูเหล็กไฟเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางไหนเนี่ย
เป็นไปได้ยากมากที่เด็กหญิงวัยสามขวบ
จะเดินหลงไปเรื่อยเรื่อยออกจากบ้านไปตั้งแต่สิบเอ็ด
ไปวันสองวันสามวันสี่วันจนเขาหากันก็ยังไม่เจอ
แล้วก็เดินไปคนเดียวเรื่อยจนไปเสียชีวิตตรงนั้น

เพราะฉะนั้นคนร้ายคือใคร
เกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่เนี่ยนะฮะ
ตำรวจก็ระดมกำลังลงไปทุกวันนะครับตอนนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่หายตัวไปสิบเอ็ดพฤษภาคม
พบศพสิบสี่พฤษภาคม
วันนี้ ยี่สิบห้า พฤษภาคมแล้ว
ทางเรื่องของการสืบสวนคดี
ตำรวจก็เร่งหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมอยู่นะครับ
แล้วก็รอผลทางนิติวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับ

มีพระอยู่รูปหนึ่งที่อยู่ในพื้นที่
ที่ หมู่บ้านของน้องชมพู่เนี่ย
ที่ชาวบ้านเขาก็เคารพนับถือกันนะฮะ

เพราะว่าก่อนหน้านี้ตอนที่ยังไม่เจอตัวน้องชมพู่
พระอาจารย์ลายเนี่ยเคยบอกว่าน้องชมพู่อยู่บนภูเขา

แล้วสุดท้ายก็ไปเจอจริงนะ

ดงเคยดูทางนั่งยงนั่งยานอะไรพวกนี้นะครับ

ก็เลยไปที่สำนักสงฆ์โครันนา ไปคุยไปถามพระอาจารย์ลายอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ว่าตกลงแล้วตอนนี้มันยังไงกันแน่
เกิดอะไรขึ้นคนร้ายคือใคร
หรือเสื้อของน้องชมพู่หลักฐานสำคัญที่เจ้าหน้าที่กำลังต้องการเนี่ย
มันอยู่ที่ไหนหาตั้งหลายวันแล้วทำไมยังไม่เจอ
อาจารย์ลายได้นั่งยานนะครับเอากระดาษดินสอมาเขียนเหมือนเดิมนะครับ
แล้วก็บอกว่าที่ทำแบบนี้เพื่อใช้ตาทิพย์ของตัวเองในการเข้ายาน
แล้วจะดูเรื่องของเสื้อของน้องชมพู่
โดยได้ท่องบทสวดร่ายคาถานะครับหลังจากนั้นได้บอกกับคุณนฤทธ
บุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราว่าเห็นแบบนี้ อันนี้ขึ้นอยู่กับความ
เชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชมครับ เราแค่ลองไปดูอีกทางหนึ่ง
ว่าเออถ้าเกิดในทางนี้ที่อาจารย์ลายก็เคยบอกถูกว่า น้องชมพู่
อยู่ตรงนั้นตรงนี้แล้วก็ไปเจอศพจริงเนี่ยณวันนี้อาจารย์ลายบอก
ว่า ดวงวิญญาณของน้องชมพู่ตอนนี้ได้นอนทับดวงวิญญาณของเด็ก
ชายคนหนึ่งอยู่ ทั้งสองคนอายุใกล้กันประมาณสามสี่ขวบ แล้วมี
ดวงวิญญาณ ของผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่เป็นผู้ใหญ่สีผิวเข้มดำ
แดงนอนทับดวงวิญญาณของน้องชมพู่อยู่ข้างบนอีกทีนึง ซึ่งทาง
อาจารย์ลายบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะหมายถึงอะไรนะแต่
ว่าเห็นแบบนี้แต่คาดว่าดวงวิญญาณของเด็กชายคนนี้น่าจะมี
ส่วนเกี่ยวข้องกับดวงวิญญาณของน้องชมพู่ในเรื่องการเสียชีวิต
ก็เป็นได้ นอกจากนี้ อาจารย์ลายยังบอกว่า เห็นคนร้ายที่ฆ่า
น้องชมพู่รูปร่างไม่สูงใหญ่มากนักผิวดำแดงแล้วเป็นคน
ที่ใช้มนต์ดำด้วยมีคาถาอาคมพอสมควร ซึ่งคนร้ายได้
นำรูปของน้องชมพู่ไปให้กับหมอผีคนนึงแล้วก็
ร่วมมือกับหมอผีที่มีมนต์ดำใช้ศัยศาสตร์ในการสับเปลี่ยนที่อยู่ของเสื้อของน้องชมพู่
อำพรางไม่ให้เจ้าหน้าที่หาหลักฐานสำคัญนี้เจอ ซึ่งที่ผ่านมาเคยมีหมอดูแต่ละคนพยายามช่วยสื่อว่าเสื้อน้องชมพู่อยู่ที่ไหน
แต่มักจะคลาดเคลื่อนเปลี่ยนที่ไปมา เนี่ยแหละฮะนี่คือเหตุผลที่ทำให้ยังหาเสื้อไม่เจอ
อันนี้ตามสิ่งที่พระอาจารย์ลายเขาบอกนะขึ้นอยู่กับความเชื่อนะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วแต่นะฮะความเชื่อส่วนบุคคลเลยนะครับเรื่องนี้ ซึ่ง พระรูปนี้นะครับยังบอกกับเรานะครับว่า
หลักฐานเสื้อของน้องชมพู่ตอนนี้อาจจะไม่ได้อยู่บนภูเขาแล้ว
ขอให้ลองไปหาบริเวณทิศทางหลังบ้านของน้องชมพู่ดู
คนร้ายคนนี้ยังคงอยู่ในหมู่บ้านไม่ได้ไปไหน
และพยายามนำเสื้อของน้องชมพู่ไปซุกซ่อนที่ไหนสักแห่งในหมู่บ้าน
เพราะคนร้ายคนนี้เป็นคนในหมู่บ้านเป็นคนใกล้ตัว
แล้วบอกว่าคนร้ายคนนี้รู้จักกับครอบครัวน้องชมพู่เป็นอย่างดี
ซึ่งจากที่อาจารย์ลายมองดูตอนนี้เนี่ยคนร้ายอยากจะหนีออกจากหมู่บ้านให้ได้
จิตใจร้อนรนไปหมดแล้วตอนนี้กำลังคิดมากแต่ไม่สามารถหนีออกไปได้
เพราะหากหนีไปเมื่อไหร่ตำรวจจะรู้ทันทีว่าเขาคือคนร้าย
ทุกวันนี้คนร้ายคนนี้เลยจำเป็นต้องอยู่ในหมู่บ้าน
แล้วก็แสดงละครต่อไปว่าตัวเองบริสุทธิ์ไม่รู้ไม่เห็นไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
เด็กเสียแล้ว เขาต้องพึ่งอาจารย์นะวันนี้ให้อาจารย์ช่วย อย่าเห็นอย่าอย่าอย่าได้อย่าเห็นไอ้ร่องรอยอะไรประมาณนั้นประมาณนี้อย่าเห็นหลักฐาน ครับ อืมเขาทำเองหรือว่าต้องมีอาจารย์เขา อาจารย์ทำอีกคาดูชิดีอาดูอาชิดีอาดูอาดูอาดูอาชิดีดูดูบนดุนบนเขาเสื้อ

มันเป็นเป็นเป็นนั่น ลองอยู่บ้านอยู่บ้านลองดูอยู่บ้านคนร้ายมาดูคนร้าย หาคนร้ายดูที่อาจจะดูจิตใจเป็นมาดูขวัญมาดูขวัญ ให้ลอง
ดูกาดูอย่างนี้แม่นแม่นแม่นโอ้อย่างหนีแล้วอย่างหนีแล้วเนี่ยอย่างหนีแล้วเนี่ย เขาเขาอยากหนีแล้วเนี่ย กาดูจิตใจร้อนรนบอกกู้ชนะแม่นแม่นแม่นโอ้ร้อนร้อนร้อนร้อนแห้งแห้งร้อนร้อนแห้งอย่างนี้ อืม ยังไงนะฮะ อยากจะหนี อยากหนีจิตใจร้อนรนแต่ออกไม่ได้ ออกไม่ได้แต่เนี่ย
ก็อยู่อยู่ผู้ร้ายมันอยู่อยู่ในบ้านนะผู้ร้ายก็อยู่ในบ้าน

ใกล้ตัวคนใกล้ตัว คนรู้จักกันประมาณนั้นนะ
ขอย้ำนะครับทุกผู้ชมครับขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะ
ที่เราไปถามพระอาจารย์ลายในครั้งนี้เนี่ย
เนื่องจากก่อนที่จะเจอศพน้องชมพู่ตอนที่หากันอยู่ว่าน้องอยู่ที่ไหนเนี่ย
พระอาจารย์ลายซึ่งอยู่ที่สำนักสงฆ์โครันนาในพื้นที่หมู่บ้านเนี่ย
ชาวบ้านเขาก็เคารพนับถืออยู่เนี่ยก็เคยนั่งดูลักษณะแบบเนี้ย
แล้วบอกว่าน้องชมพู่เนี่ยอยู่บนภูเขาอยู่ใกล้โขดหินใหญ่
หาเอาเจอจริง วันนี้ก็เลยลอง ถามหน่อยว่า มั น เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ကားလို့ရှိရင်ယူပါမယ်။Kuchara du kami bo.
อาจารย์ลายยังบอกกับคุณนฤทธิผู้สื่อข่าวของเรานะครับว่าคนร้ายคนนี้
ไม่ธรรมดานะฮะนอกจากใช้มนต์ดำร่วมมือกับหมอผีแล้ว
ยังได้ ไปบนบานสารกล่าวไปถวายของบูชา

คนร้ายไปใช้ทูบห้าดอกนะ
แล้วก็บอกว่าหากเจ้าที่ที่นั่นอยากได้อะไรเดี๋ยวจะเอามาถวายให้
เพื่อขอให้ช่วยปิดบังซ่อนหลักฐานที่คนร้ายก่อเหตุฆ่าน้องบนภูเขาเอาไว้
ไม่ให้เจอหลักฐานอะไร ซึ่งเจ้าที่ตรงนั้น พระอาจารย์ลายบอกว่า
เป็นผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่เวลาเจ้าหน้าที่ไปหาหลักฐานที่จุดไหน
ใช้วิชาพรางตาเจ้าหน้าที่อยู่ตลอดเหตุนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยขึ้นไปหา
หลักฐานหลายครั้งแต่ไม่เจออะไรเพิ่มเติมอืมนี่นะอ่า
แล้วก็ยังบอกทางแก้ก็คือต้องใช้การบนบานสารกล่าวแก้คืน
ถวายสิ่งของให้พระภูมิเจ้าที่ มากกว่าที่คนร้ายให้เอาไว้
ท่านถึงจะยอมเปิดทางให้เจอหลักฐาน แล้วก็บอกว่า
พระอาจารย์ลายเองเนี่ยก็พยายามใช้คาถาช่วยคลายมนต์ดำ
อีกฝ่ายทำขึ้นแล้วเดี๋ยวคงจะเจอหลักฐานมากขึ้น

ส่วนเรื่องรถแบ็คโฮของเล่นเด็ก
เราเอาภาพให้กับพระอาจารย์ลายดู
เพราะว่าเป็นหลักฐานชิ้นล่าสุดที่ตำรวจเจอเนี่ย
ถามว่าคนร้ายเอามาใช้หลอกล่อล่อลวงเด็กไปหรือเปล่า
แต่ว่าพระอาจารย์ลายบอกว่ารถแบ็คโฮของเล่นเด็กคันนี้เนี่ย
น้องเขาถือไปเองอ่าคนร้ายไม่ได้ถือไปนะครับ

จานรถไปโคอาจารย์ดูเด็กน้อยถือเป็นบอกกูชรานดูการดูกาดูเชเดดูกาเป็นบอกแม่นแม่นเด็กน้อยถือนะเด็กน้อยโคเนี่ยเด็กน้อยจะถือ ถือไปด้วย ถือไปด้วย โจรถือไหมฮะ กาดูอาชรานดูอาจนได้ถือแม่กูชรานดูถือ

อยากจะให้ลองไปตรวจสอบ
บริเวณพื้นที่แถวบ้านน้องชมพู่

ความจริงเรื่องนี้ตำรวจอยู่ระหว่างลงพื้นที่พูดคุยหาข่าวกับชาวบ้านมาหลายวันแล้วนะครับ
ตามที่เราก็รายงานข้อมูลการสืบสวนของตำรวจในแผนการทำงานอยู่นะครับ
เชื่อว่าถ้าพบพิรุธอะไรเนี่ยตำรวจคงเก็บหลักฐานไว้หมดแล้วนะครับ
คือเรื่องนี้แม้จะมีหมอดูมีร่างทรงมีใครมาทักท้วงเรื่องดวงวิญญาณน้องชมพู่
แต่คุณพ่อคุณแม่ยังยืนยันยืนยันตั้งแต่แรกเลยนะฮะ
เชื่อว่าลูกเนี่ยไปสบายแล้ว แล้วไม่ขอรับฟังเรื่องอะไรประมาณอย่างนี้ด้วย อ่าเพราะฉะนั้นนะครับคุณพ่อคุณแม่ขอยืนยันว่า ลูกไปสบายแล้วนะครับอย่างวันที่ไปเก็บกระดูกน้องชมพู่เมื่อวานนี้มีผีเสื้อตัวสีเหลืองตัวหนึ่งมาบินวนอยู่ ค่ะ
คุณแม่บอกว่าก็เชื่อว่าน้องคงรับรู้แล้วล่ะแล้วก็มารับส่วนบุญส่วนกุศลที่ทางพ่อกับแม่ตั้งใจทำส่งไปให้
เชื่อว่าตอนนี้ น้องชมพู่เป็นกายทิพย์ไม่ทรมานแล้ว
ส่วนเรื่องจะสืบสวนจับตัวคนร้ายอันนี้เป็นหน้าที่ตำรวจ
คุณแม่ไม่ฟังไม่เชื่อว่าใครจะบอกลูกยังไม่ไปไหน
วิญญาณยัง ไปไหนไม่ได้เพราะยังจับคนร้ายไม่ได้

คิดว่าน้องอาจจะมารับสิ่งที่เรากำลังให้อยู่นี่ค่ะ

จับคนร้ายได้ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ขอยึด
ส่วนเรื่องความเชื่อก็แล้วแต่คนแล้วนะคือผมก็ไม่ติดใจแล้วนะแต่ว่า
ถ้าเกิดคนร้ายมันจะใช้วิธีนี้จังนะคุณเขมสอน
ไปหาหมอผีมนต์ดำไปบนบานสารกล่าวเจ้าที่เจ้าเขาเนี่ย
คือเจ้าที่เจ้าเขาก็จะไปช่วยคนร้ายเหรอใช่ไหม
คนทำไม่ดีเจ้าที่เจ้าป่าเจ้าเขาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ช่วยหรอกค่ะ
ใช่ไหมก็รอกันต่อไปนะรอผลกันต่อไปครับ